กลับมาในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำคุณผู้ชมไปเที่ยวแบบเช้าไปเย็นกลับ เออเที่ยวอีก
เที่ยวที่ปราจีนบุรีค่ะบางส่วนนะคะก็เลือกแบบเช้าไปเย็นกลับแบบนี้ค่ะ ครับ
ซึ่งดาษดาแกลเลอรี่ที่ปราจีนบุรีนี้นะคะ จัดอีเวนต์ข้ามปีเลยค่ะ ปีละ หนึ่ง ครั้งนะคะ
ซึ่งตัวเลขนักท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่นี้ก็เพิ่มขึ้นถึงร้อยละยี่สิบเลย
เราไปติดตามจากคุณเคมิกาพรหมพันใจค่ะ
สวนดอกไม้นานาพันธ์ในมุมมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศาจากศาลาเทวดา
เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากที่สุดจุดหนึ่ง
และปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกค่ะที่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ใช้สาราแห่งนี้
กลยุทธ์ที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวคือการสร้างความแปลกใหม่
การประดับตกแต่งดอกไม้ด้วยธีมที่ไม่ซ้ำกันในแต่ละปี
แถมยังเพิ่มกิจกรรมทำให้นักท่องเที่ยวมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น
ที่ถือว่าเป็นครั้งแรกในการแสดงดอกไม้ในห้องมืด ร่วมกับเทคนิคพิเศษ
ผูกเรื่องราวของฤดูกาลความรักและดอกไม้
ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ
จะเป็นช่วงที่ดัสดารีสอร์ทนั้นจะมีการจัดอีเวนต์ค่ะ
อย่างปีนี้นะคะผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนค่ะก็มียอดตัวเลขนะคะเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ
แสดงให้เห็นว่าคนยังมีความต้องการที่จะท่องเที่ยวกันอยู่นั่นเองค่ะ
ช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่นักท่องเที่ยวหลายคนวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวกันอย่างรัดกุม
ทั้งการเรื่องจราจร การใช้จ่ายและเน้นการเดินทางแบบไปเช้าเย็นกลับ
คือวันปีใหม่ค่ะช่วงก่อนสิ้นปีเนี่ยคนจะเยอะเราก็เลยเลือกเป็นวันที่หนึ่ง
ซึ่งการเดินทางก็จะเบาบางนิดนึงค่ะมาแบบสบายๆไม่ต้องเร่งรีบไม่รถไม่ติดอะค่ะ
คือตอนแรกก็คือวางแผนที่จะเที่ยวใกล้บ้านมากกว่าไม่อยากไปพักต่างจังหวัด
เพราะว่าคือมันเป็นช่วงเทศกาลคือไม่อยากไปไกลจากตัวบ้านมากคือ
ก็คือไปกลับไม่ไม่อยากค้างคืน เพราะว่าด้วยที่ว่าเป็นช่วงเทศกาลแล้วก็คือคนคนเที่ยวเยอะ คนเยอะ
แล้วก็เป็นช่วงที่เหมือนที่พักค่อนข้างจะ

ใช่ราคาสูงแล้วก็แออัดด้วยค่ะ
สามารถดึงลูกค้าให้ทำกิจกรรมได้ทั้งวันในที่เดียว
ที่นี่ยังได้เปรียบในเรื่องของทำเลที่ใกล้กับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
และเป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปะกับพืชพันธุ์ไม้นับล้านต้นให้ได้ชมกันอีกด้วย
เคมิกาพรหมพันธ์ใจ ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน
สวยงาม มากเลย จริงๆ คุณสืบสกุลเคยไปแล้วสวย มากครับ
คือไปเที่ยวแล้วนะฮะโอ้โหดอกไม้เขาเยอะมาก